ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นเหตุการณ์สลดจริง
พ่อแม่ทำใจไม่ได้หรอก
ลูกเพิ่งจะเกิดมาลืมตาดูโลกได้เพียงแค่หกวัน
แต่ว่าปรากฏว่าสำลักนมเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางเพจดังเขาก็เลยนำมาเป็นเรื่องราวขึ้นมา
ว่ามีพ่อแม่คนหนึ่งคู่นึงทำใจไม่ได้
ลูกนั้นไปสำลักนมจากการป้อนนมโดยโรงพยาบาล
แล้วก็เลยทำให้หัวใจของเด็กนั้นหยุดเต้นกระทันหัน
ตอนนี้ก็เลยเรียกร้องอยากให้โรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบกันค่ะ
ก็เปิดเผยถึงเรื่องราวสุดสะเทือนใจ
ผู้เป็นพ่อทารกอายุเพียงหกวัน
ร้องเรียนบอกว่าภรรยาคลอดลูกสาวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครนายก
เมื่อ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าลูกสาวมีภาวะตัวเหลืองต้องอยู่ในตู้อบต่อไป
ซึ่งกรณีแบบนี้ก็ไม่ใช่กรณีใหม่

ขณะนั้นคุณพ่อยืนยันบอกว่าเด็กอาการปกติดีทุกอย่าง
ทั้งการดูดนมน้ำหนักก็เป็นปกติ
จนกระทั่ง ยี่สิบสาม เมษายนโรงพยาบาลถึงแจ้งมาว่า
น้องออกจากตู้อบแล้วอยากให้พ่อแม่ไปหัดอาบน้ำ

ซึ่งลูกก็ยังปกติดีทุกอย่างค่ะ
แต่พอถึงวันที่โรงพยาบาลนัดให้ไปรับลูกกลับบ้าน
ภรรยาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่า

หัวใจหยุดเต้นกระทันหันและก็เสียชีวิตแล้ว
พอไปถึงทางโรงพยาบาลก็นำเอกสารให้ตัวเอง

ก็ยอมรับว่าไม่ได้อ่านรายละเอียดมาก

มาเกือบสัปดาห์ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อ
หรือว่าแสดงความรับผิดชอบใดจากทางโรงพยาบาลอีกเลย

ก็เลยพยายามติดต่อไปยังโรงพยาบาล
ตามที่พ่อเด็กนั้นระบุค่ะ
ได้รับแจ้งบอกว่าเนื่องจากเป็นวันหยุด
ทำให้ไม่สามารถติดต่อกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้
ตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดกับกรณีนี้ได้ค่ะ